กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะพาไปดูที่จังหวัดสตูลนะคะ
ภายหลังจากที่มีคนจับเอานกอีลุ้ม ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองมาโพสต์ขายตามเน็ตนะคะ
ซึ่งถือว่าภายหลังจากที่มีการโพสต์ขายไปมีการสนนราคาตัวละ แปดสิบ บาท
จนทำให้เจ้าหน้าที่สามารถบุกเข้าจับกุมแบบนี้ โดยที่คนนำมาขายเนี่ยอ้างว่าไม่ทราบว่าเป็นนกหายากหรือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองก่อนถูกดำเนินคดีต่อไปนะคะ
พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ปทศทำการล่อซื้อซากนกอีลุ้มนะคะ
ซึ่งก็มีการโพสต์ขายว่อนเน็ตเลยล่ะค่ะ
ในกลุ่มของกินตามเฟซบุ๊กต่างๆของจังหวัดสตูล
โดยมีการนำภาพของนกอีลุ้มแบบนี้

เป็นการขายแบบโอ้โหเสรีแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยทีเดียว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการล่อซื้อแล้วก็นัดรับกันที่บริเวณที่ว่าการอำเภอควนกาหลงของจังหวัดสตูล
สามารถที่จะรวบของกลางในการล่อซื้อได้ทั้งหมด ห้าสิบสอง ตัว
ตัวละ แปดสิบ บาท ราคาที่แบบคนเขาจับมาเนี่ยสนนราคาขายอะนะคะ
ระหว่างสายลับรอรับของก็มีผู้ต้องหาก็คือนางสาวณัฐริกาเจ๊บา
วัย ยี่สิบเอ็ด ปีขี่รถจักรยานยนต์มาที่บริเวณจุดนัดแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็นำนกออกมา
เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มทันที
ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่านกอีลุ้มทั้งหมดนี้จับมาจากทุ่งนาใกล้บ้านนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็มักจะเรียกว่านกหยำหยำ
ก่อนที่จะมีการถ่ายภาพแล้วก็นำมาโพสต์ขายในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ของกินของจังหวัดสตูล
ทีนี้ผู้ต้องหาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่านกอีลุ้มเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ
ซึ่งตำรวจก็มีการควบคุมตัวไปที่โรงพักพร้อมกับแจ้งข้อหา
มีซากสัตว์ป่าคุ้มครองลำดับที่ แปดร้อยสี่สิบห้า โดยไม่ได้รับอนุญาตค้า
ซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตส่งพนักงานสอบสวนสภ.ควนกาหลงดำเนินคดีต่อไป
คุณผู้ชมคะสำหรับนกอีลุ้มนะคะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช สอง
แม้ว่าจะมีการคุ้มครองโดยกฎหมาย
แต่ก็ยังไม่วายที่จะถูกล่ามาเพื่อเป็นอาหารนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะก็อยากให้เราทุกคนอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วก็พืชพันธุ์
ให้อยู่คู่กับสังคมไทยนะคะ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นวัตถุดิบ
แล้วก็เป็นวัฒจักรในระบบนิเวศของสิ่งแวดล้อม
เพื่อความสมบูรณ์แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ